ทีนี้มาดูเรื่องของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรีนะคะ
ในเรื่องของคดีความมีความคืบหน้านะคะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนกองปราบ
นำสำนวนคดีส่งให้กับอายการเรียบร้อยแล้ว
มีทั้งสั่งฟ้องและสั่งไม่ฟ้องเดี๋ยวมาเล่ารายละเอียดกัน
แต่ประเด็นที่จะพูดถึงก่อนเลยก็คือประเด็นเครื่องเคียงค่ะ

ฟ้าไงมีคลิปโห ยังมีค่ะ ยังมีอีกเหรอ
เมื่อวานสี่แล้วนะใช่ค่ะแล้วก็มีคลิปย่อยอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ห้า
วันนี้มาอีกสาม หก เจ็ด แปด เรียงมาเลยนะคะ
ทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัตยากรรมเขาโพสต์ในเพจของเขา
แล้ววันนี้เขาก็ชี้แจงด้วยว่าทำไมถึงโพสต์
เพราะแน่นอนฟ้าก็ถูกตำหนิจากกรณีคลิปนี้เพราะฟ้ายอมรับเป็นเสียงเขาเอง
คนก็ถามต่อไปด้วยว่าแล้วคนโพสต์เนี่ยมีเจตนาอะไร
คนโพสต์ก็คือในอัจฉริยะก็ต้องมาตอบเหมือนกัน
ไปดูกันหน่อยค่ะคลิปวันนี้สามคลิปนะคะไล่เรียงไปคลิปที่หกช่วงสายสาย
เป็นการสนทนากันยาวประมาณสองนาทีครึ่ง
ที่ถูกนายอัจฉริยะแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท ฟังเสียงคลิปนี้บางช่วงบางตอนนะคะ
ถ้าพี่ฟ้าสมมติว่าอีตาอัดไปฟ้องพี่เพิ่มอะประกันอะไรเงี้ยแกช่วยปะ โอ้ตอนนี้มันจะกล้าเลิกช่วย ไม่ใช่พี่ฟ้าตอนนั้นน่ะหนูตกใจหมดเลยตอนที่เอ่อดรแกไปที่ที่อะไร
แล้วแกพูดว่าไม่ช่วย

ไว้อยู่แล้วพี่ถึงมั่นใจหรือจะให้ให้ทนายเอาลูกน้องเอามาให้ แก คืนแล้วลูกน้องถืออยู่ที่รอที่กองปราบแล้วตั้งแต่วันแรกเลย ตอนที่พี่ติดคุกอะแกหมดไปประมาณแสนกว่า ค่า
อะไรวะทนายค่าประกันมันแสนเดียวไม่ใช่เหรอพี่ ค่าประกันแสนหนึ่งพี่โป้งห้าพันหนุ่ม
นี่มีต่อค่ะ

ใช่อันนี้คลิปต่อไปเป็นคลิปที่เจ็ด

พูดถึงคนที่คอยให้ความช่วยเหลือในคดีนี้
ว่าพูดถึงแบบลักษณะว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง

หนูว่าบางทีมันเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์

หนูไม่แน่ใจอะ ไม่เขาก็ อย่าคิดเองทางลบเลยเพราะว่ากากาอาจารย์ ก็บอกว่าด็อกเตอร์ ก็ห่วงพี่ดีแต่พี่ไม่คุยด้วย เขาห่วงคุณนะคุณฟ้าอะไรเงี้ย บอกอย่ายุ่งกับฟ้าเลย ไม่นะทำไมไม่เอาไม่เอาอ่าพี่เข้ามาร่วมในช่วยตรงนี้ด้วยอะ
เช่นเคยนะคะคุณผู้ชมก็ต้องขออนุญาตดูดเสียง
คำที่ไปพาดพิงบุคคลอื่นนะคะ
ส่วนคลิปที่แปด ก็มีการแชร์ช่วงเย็นๆนี่เองนะคะ
คลิปนี้จะพูดว่าเกี่ยวกับลอตเตอรี่สามสิบล้านกาญจนบุรี

เป็นบุคคลที่อยู่ในแวดวงนี่แหละนะ
ของลอตเตอรี่สามสิบล้านที่กาญจนบุรี
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในฝั่งของทีมครูปรีชาที่ถูกพาดพิง
เป็นตัวละครที่อยู่ในเรื่องราวของคดีนี้แหละ

มันเป็นเรื่องชู้สาวรักสามเศร้าอะไรแบบนี้
ทางเพจหรือว่าทางโลกออนไลน์เขาตั้งว่า
เสียงเรื่องของรักสามเศร้า

เลยนะ เออ คือดรเนี่ยเขาอยากเจอพี่ พี่พี่เนี่ยรู้ว่า เออ อืม
ต้องชอบพี่ อ๋อ ไปคุยกับพี่ไป เออ เออพี่ไปคุยกับพี่ ขอ ขอพี่อย่ายุ่งกับพี่เพราะถ้าเกิดว่าพี่ช่วยพี่หรือยุ่งกับพี่เนี่ย
ก็จะ ดรจะใกล้พี่มากขึ้นไงเข้าใจปะ อ่า อ๋ออ่าอ่าอ่า เสน่ห์แรงนะจ๊ะ แล้วพี่แกหึง เพราะว่ารู้ว่าดรอยากเจอพี่ตัวเป็น หนีส่งตัวเมื่อไหร่นะรุ่งขึ้นเช้ามาต้องจัดโต๊ะจีนเลี้ยงฉลอง

มีคนนั้นคนนี้ เข้ามาติดพันธุ์นะ

แต่ว่าคนที่ถูกพาดพิงอยู่ในคลิปเสียงนี่ก็
คือไม่สุขแน่นะเศร้าแน่นะครับ
ทีนี้ที่ท่านฟังมาหลายคลิปแล้วในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
เนี่ยครับท่านผู้ชมครับท่านก็อาจจะเอ๊ะตกลงมันมีกี่คลิปอะไรยังไงกันแน่นะครับ
วันนี้ครับในการเปิดเผยของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เจ้าของเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

อัจฉริยะบอกว่าคลิปเสียงสนทนาของหญิงสาวสามคนเนี่ยนะ

อัจฉริยะบอกกับเราว่า
ที่จริงแล้วคลิปเนี่ยมันมีอยู่คลิปเดียวนั่นแหละ

เนื้อหาเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องคดีลอตเตอรี่สามสิบล้าน

พิธีกรผู้ประกาศข่าวทนายความ
แล้วคนที่เคยมีปัญหากับนางสาวฟ้าส่งมาให้ตน
ก็เลยทยอยปล่อยเสียงเป็นบางช่วงบางตอน

เพียงแต่ตัดมาออกเป็นบางช่วงบางตอน

ทำให้คนฟังเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนได้
อัจฉริยะบอกว่าเหตุผลที่นำคลิปเสียงออกมาเผยแพร่
เพราะต้องการให้สังคมรับรู้ถึงพฤติกรรม
ของบุคคลที่เป็นอันตรายกับสังคม
หากนางสาวฟ้าจะฟ้องร้องตนที่นำคลิปเสียงมาปล่อย

ว่าไม่เคยระบุว่าเป็นเสียงของนางสาวฟ้า
แต่ว่านางสาวฟ้าเองนั่นแหละที่ออกมายอมรับเองว่า
เป็นเสียงของตัวเธอเองที่ได้คุยเล่นสนุกสนานตามภาษาผู้หญิง
แล้วก็ต้องออกมาร้องห่มร้องไห้ขอโทษบุคคลที่พาดพิงถึง
มันเกิดจากความคิดที่มาจากต่อมใต้สำนึกอยู่แล้ว
ที่เขาอยากจะพูดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาไม่พูดเป็นเรื่องเป็นราวได้หรอก
คนเราจะพูดอะไรเป็นชั่วโมงกว่าพูดด่านะผู้หลักผู้ใหญ่
พูดโจมตีใส่ร้ายผู้หลักผู้ใหญ่
ผมถามว่ามันไม่ได้เกิดจากความคิดที่ที่ไม่ได้มีการไต่ตองมาก่อนนะ
อันนี้คิดโดยไต่ตองมาแล้ว พอทำผิดแล้วเนี่ย
ยังออกมาดัดจริตร้องไห้อีกต่อหน้าประชาชนอีกนะ
ว่าถูกกันแกล้งใส่ร้ายต้องการดิสเครดิตต้องการทำลายชื่อเสียง
ผมถามว่าคนแบบนี้ สังคมควรให้ราคาเหรอ?
มันเป็นคนที่ไม่มีราคาอยู่แล้วในสังคมไทยถูกไหมครับ
แล้วผมถามว่าวันนี้คนที่เสียหายไม่ใช่เขา
คนที่เสียหายคือคนที่ถูกพาดพิงทั้งหมด ที่ขณะนี้ นะ ตกเป็นจำเลยสังคม
ผมต้องให้ประชาชนตัดสินว่าคนคนนี้กำลังทำอะไร
ผมไม่เคยพูดนะว่าเป็นเขาไม่เคยพูดว่าเป็นเพื่อนเขาหรือเป็นใครเลย
เพราะพีชผมก็ไม่เคยรู้จัก ผมยังไม่รู้เลยว่าพีชนี่ชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรถูกไหม
แล้วเราก็ส่งมาให้เราเราก็เอามาดูเออมันมีประโยชน์ต่อสาธารณะเราถึงก็ดำเนินการ
คือตามกฎหมายเนี่ยนะการที่เรานำมาเผยแพร่นะครับสิ่งที่มีคนหมินประมาทโดยที่ไม่ได้มีการระบุว่าใครเป็นผู้พูด
คนที่มาเผยแพร่ไม่มีความผิดตามกฎหมาย
แต่คนที่นะครับออกมายอมรับว่าเป็นคนพูด
นั่นแหละคือบุคคลที่หมินประมาทผู้อื่น

ก็คือมีข้อหามินประมาทไม่ใช่ผม
ดังนั้นเนี่ยพรบคอมก็ไม่เข้าสักข้อหนึ่ง
เพราะผมไม่ได้ระบุตัวตนใครถูกไหมครับเพราะผมบอกแล้ว
ถูกไหมครับเพราะผมบอกแล้วอยู่ระหว่างการรอพิสูจน์
รอฟังกันแล้วกัน จากนั้นวันที่ หก เมษายนก็จะไปยื่นคำร้องดำเนินคดีกับนางสาวฟ้า และดรสุกิจภูลศรีเกษม ในข้อหาหมิ่นประมาท
โดยการโฆษณาชวนเชื่อ
ส่วนจะเหตุผลพฤติกรรมอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอดูต่อ

นะคะทีนี้มาดูคดีหลักของเรื่องนี้นะคะ
วันนี้มีความคืบหน้าเพราะว่าทางพนักงานสอบสวนของกองปราบ
เขาได้นำสำนวนคดีส่งให้กับทางอายการเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทางพนักงานสอบสวนหรือตำรวจมีความเห็นสั่งฟ้อง
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือประเด็นที่ทางครูปรีชาแจ้งความเอาผิดหมวดจรูน
ยักยอกของตกหล่นหรือรับของโจร
ตรงนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนของกองปราบมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องนะคะ
ก็ส่งทั้งสองเรื่องนี้ไปที่อายการอายการก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อพิจารณา
ก็ต้องรอดูว่าอายการจะมีความเห็นตรงกับตำรวจหรือเปล่าอาจจะเห็นต่างก็ได้นะคะ
วันนี้พลตำรวจรีมัยตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการปราบราม
พร้อมด้วยพลตำรวจรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
หัวหน้าชุดทำงานคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
นำสำนวนสามหลัง
แฟ้มคดีสองสำนวนค่ะ
คือสำนวนที่ครูปรีชาไคร่ครวนกล่าวหาร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
ยักยอกของตกหล่นหรือรับของโจร
และสำนวนที่ร้อยตำรวจโทจรูลกล่าวหาครูปรีชาและเจ๊บ้าบินหรือนางรัตนาพรสุภาทิพย์
ว่าแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเป็นเหตุให้ผู้อื่นต้องรับโทษทางอาญา
ก็เอาไปมอบให้กับทางอายการนะคะ
พลตำรวจรีชาญบอกว่าคดีนี้เริ่มทำสำนวนมาตั้งแต่รับโอนมาจากตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ทางกองปราบก็ยึดเนื้อหาเดิมเป็นหลักนะคะ
กองปราบเองก็ได้สอบสวนหาข้อเท็จจริงจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลัก
ทีนี้ทางอายการค่ะนายพิทักษ์อบสุวรรณอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาและคณะทำงาน
สำนักงานคดีอาญาก็รับมอบสำนวนมาแล้วก็ชี้แจงการรับสำนวนคดีโดยพนักงานสอบสวนมีความเห็นสั่งฟ้องนะคะ
สำนวนที่หมวดจรูนกล่าวหาครูปรีชาและเจ๊บ้าบินตรงนี้เนี่ยสั่งฟ้องไป
ส่วนสำนวนที่ครูปรีชากล่าวหาหมวดจรูนสั่งไม่ฟ้องนะคะ
อธิบดีอัยการก็เลยบอกว่าสำนักคดีอาญาและสำนักงานอัยการสูงสุดก็ต้องตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อตรวจสอบและพิจารณาอย่างละเอียดค่ะ
ก็ ตั้งรับนะครับเนื่องจากคดีนี้เป็นคดีสำคัญตามระเบียบการดำเนินคดีของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ
เราก็จะ เตรียมตั้งพนักงานอัยการเป็นคณะทำงานคดีสำคัญขึ้นมาเพื่อตรวจสอบนะครับและพิจารณาสำนวนคดีนี้โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่เนื่องจากว่าสำนวนนี้พนักงานอัยการเรายังไม่เคยเห็น ข้อเท็จจริงในคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐานทางด้านใดด้านหนึ่ง
ทีนี้นะคะทางผู้ต้องหาก็คือครูปรีชากับเจ๊บ้าบินอยู่ในระหว่างฝากขังนะคะ ครับ
ก็จะพิจารณาสำนวนให้ทันก่อนครบกำหนดฝากขังครั้งสุดท้ายก็คือ สิบแปด เมษายน
ตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้ค่ะว่าใครคือเจ้าของลอตเตอรี่ เพราะว่ากระบวนการยังไม่เสร็จ ซึ่งเป็นหน้าที่ของกระบวนการทางแพ่งที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี ก็ยืนยันว่าไม่มีความกดดันอะไรอืม
จะพิจารณาคดีไปตามพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนส่งสำนวนไปให้ทางสำนักงานอัยการ จะไม่พิจารณาจากกระแสกดดันของสังคมนะคะ ก็คือพิจารณาจากหลักฐานจากข้อเท็จจริง ครับ
ส่วนคลิปเสียงค่ะที่มีการพาดพิงว่ากองปราบรับผลประโยชน์ก็คือคลิปเสียงที่เราเปิดไปให้ฟังนะคะ
ผู้บังคับการปราบปรามบอกว่าถ้าเป็นการกล่าวหาที่ตัวท่านเองเนี่ยจะไม่ถือโทษอะไร ท่านก็ฟังคลิปแล้วนะคะ แต่จากการฟังจากคลิปเนี่ยมันมีการพาดพิงถึงองค์กรซึ่งเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้ ครับ อื
ถ้าพาดพิงตัวท่านเองคนเดียวส่วนตัวเป็นเรื่องบุคคลเนี่ยท่านไม่ถืออะไรแต่ตอนนี้มันพาดพิงถึงขั้นองค์กรก็เลยยืนยันว่าเดี๋ยวจะเอาผิดคนที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้แต่ขอตรวจสอบคลิปต้นฉบับก่อน
ยืนยันว่ากองปราบและกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทำคดีตรงไปตรงมาไม่เคยรับผลประโยชน์ส่วนเรื่องที่มีการถอนฟ้องไปก่อนหน้านี้ก็เป็นสิทธิ์ที่จะทำได้ไม่แสดงความคิดเห็นอะไรในประเด็นนี้ค่ะ
ครับ ก็เป็นคดีอาญานะครับในส่วนของคดีอาญาวันนี้คดีแพ่งเนี่ยอยู่ที่ศาลแพ่งกาญจนบุรีแล้ววันนี้ใน เฟซบุ๊ก ของทนายตั้มทนายสิทธาทนายของหมวดจรูญเนี่ยก็มีการเปิดเผยภาพที่ไปหารือกันที่บ้านของหมวดจรูญบอกว่าเป็นการเตรียมการขึ้นคดีแพ่งที่ศาลธนัดพฤษภาคม นะครับส่วนคค่ะอืมวามเคลื่อนไหวของคนอื่นๆนะครับที่อยู่ในคดีโดยเฉพาะครูปรีชาใคร่ครวญครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวเยอะนะครับท่าทีของครูปรีชานะครับ
ครูปรีชาบอกว่ากรณีที่ตำรวจกองปราบได้ส่งสำนวนคดีหวยสามสิบล้านต่ออัยการแล้ว โดยสั่งฟ้องตนเนี่ยนะครับ ก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการซึ่งตนจะขอต่อสู้จนถึงที่สุดผลจะออกมาอย่างไรก็พร้อมยอมรับ ส่วนตัวไม่กังวล แม้ว่าจะใช้สำนวนของทางตำรวจภูธรภาคเจ็ด แล้วไปเพิ่มหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ตามแต่ยังมั่นใจในพยานหลักฐาน

ได้ยังไงไหม หากมีการตรวจสอบแล้วเจอสัญญาณโทรศัพท์ของตัวเองที่ตลาดเวสซิตี้ จะได้เอาส่งเป็นหลักฐานให้กับเจ้าหน้าที่เพราะถือว่าเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ อันนี้ขอขออุบไว้ก่อนนะ เพราะว่าพยานคนใหม่เนี่ย เป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์ ในวันนั้น
อยู่ในตลาดนัด เหตุการณ์ที่ครูปีชาซื้อหรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่คุณลุงจรูน
อันนี้ขอปิดไว้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวความลับเปิดเผยหมด
ที่ดังกล่าวที่ว่าที่ว่ามาอยู่ในสำนวนยังครับ
อันนี้อยู่ที่ทนายครับทนายกำลังดำเนินการเรียบร้อยนะครับ
ก็คือยังยังไม่สรุปว่าจะเอาพยานคนนี้ไปไปส่งให้กับกองปราบหรือจะไปยื่นต่อสารอะไรอีกอย่างนี้ใช่ไหมครับ

คือเมื่อวานไปปรึกษามาเนื่องจากเรายืนยันมั่นใจว่า เราเนี่ยเอาโทรศัพท์ไปอย่างแน่นอน

ทีนี้เขาบอกว่าถ้าไม่มีการใช้เช่นขณะที่เราอยู่ในตลาดนัดอะ
ก็สามารถรู้ว่าจุดเนี้ยได้ แต่ถ้าเกิดเราถือไว้เฉยๆ
แล้วเปิดเครื่องธรรมดาโดยไม่มีคนโทรเข้าโทรออก
ก็ไม่สามารถที่จะเช็คได้หรอกว่าอยู่ในตลาดนัด

สามารถสวิงได้ เช็คเช็คบริเวณได้
ครูไม่ได้ปิดเครื่องแต่ครูไม่ได้ใช้

ครูก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็เช็คไม่ได้ไง

อ่าไม่รู้นะครูเขาบอกว่าเขามีคนให้ข้อมูลเขาอย่างนี้นะ

อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าทางตำรวจกองปราบจะส่งฟ้องไปทางอายการแล้ว
แต่ครูปรีชาบอกว่าตนจะเอาสำนวนที่เคยอยู่ที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ด
จะเอาวันนี้ไปฟ้องศาลเองนะคุณเขียนมาสอน

ปรึกษากับนักกฎหมายแล้วว่าสามารถนำสำนวนนี้ไปฟ้องคดีอาญาต่อสารจังหวัดกาญจนบุรีด้วยตัวเองได้
คาดว่าจะส่งฟ้องภายในสัปดาห์นี้
แล้วก็ยังฝากถามไปด้วยว่าไอ้ซองพลาสติกหุ้มสลากที่หายไป
ใครจะรับผิดชอบเพราะอาจเป็นหลักฐานสำคัญของครูปรีชา
จากนี้ครูปรีชายังพูดถึงเรื่องของนางสาวฟ้าว่าไม่ได้ติดต่อกันนานแล้ว
แล้วนางสาวฟ้าก็เคยแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วว่าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้คดีของครูปรีชาอีก
จริงแล้วฟ้าเนี่ย ฟ้าเองเขาก็ได้แถลงข่าวไปหลายครั้งนะ
ว่าเขาไม่ยุ่งกับคดีของหวยแล้ว
หวยสามสิบล้านฟ้าจะไม่ยุ่งฟ้าจะไม่เกี่ยวแล้วฟ้าไม่ได้ติดต่อผมมานานมากแล้ว
ตั้งแต่เขาแถลงข่าวว่าเขาไม่ยุ่งกับคดีหวยสามสิบล้านนะครับ
ตอนนี้เหตุการณ์จะเป็นยังไงนั้นเป็นเรื่องของส่วนตัวเขา
ที่เขาได้พูดคุยกับเพื่อน อาจจะเป็นยอกกันบ้างเล่นกันบ้าง โหมบ้าง
มันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาแต่เรื่องหวยสามสิบล้านเนี่ย ฟ้าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องมานานแล้วครับ
เราก็ไปหาเจ๊เกียวด้วยค่ะ นางปนัญชยาสุขภูลนะคะ ครับ
ก็บอกว่าก็ดีใจที่สำนวนถึงมืออายการแล้วทุกอย่างก็จะได้จบเร็ว
ตอนนี้ก็ทำอาชีพปกติขายลอตเตอรี่ไปตามปกตินะคะ
ก็ยังมั่นใจในตัวพยานที่เป็นแม่ค้า
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามถึงคลิปเสียงของฟ้าด้วยนะคะอืม
เจ๊เกียวบอกว่าไม่ได้ฟังแต่ได้ยินข่าวไม่ขอออกความคิดเห็น
เชื่อว่าน่าจะเป็นการพูดคุยส่วนตัวกับกลุ่มเพื่อนไม่รู้จักกับฟ้าเป็นการส่วนตัว
เชื่อว่าคลิปต่างๆเหล่านี้ไม่กระทบกับคดีเพราะฟ้าไม่ได้รู้เห็นเหตุการณ์เกี่ยวกับคดีนี้ค่ะ ก็ดีค่ะในความคิดเจ๊เกียวคือ เรื่องนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะคะก็อยากให้มันไวๆมันจะได้เสร็จ
ทุกคนก็จะได้ทำสมาชีพตามปกติเพราะว่ามันก็ยังค้างคาอยู่
จะไปจะทำอะไรมันก็ติดติดขัดขัดเพราะอยู่ในคดีความเรื่องนี้
บอกแล้วว่าเจ๊เกียวไม่ได้รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัว
เขามาแบบยังไงเจ๊เกียวไม่ทราบเพราะว่าเคยเห็นเขาสองครั้ง
นี่เขามากับญาติครูปีชาที่กาญจนบุรีนะคะ
แต่ว่าเรื่องส่วนตัวเนี่ยเจ๊เกียวไม่ทราบว่า เขามาเกี่ยวข้อง
แบบไหนแต่ในเรื่องสามสิบล้านในการซื้อขายลอตเตอรี่เนี่ย
เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์และเขาก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้
แล้วเขาจริงแล้วเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องนี้
แต่ว่าเขาจะเป็นกองเชียร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอันนี้เจ๊เกียวไม่ทราบ แต่ตรงเนี้ยไม่ใช่ อ่าหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีเดี๋ยวเรา
เอาไว้ตรงนี้ก่อนพรุ่งนี้ถ้ามีใหม่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ